ทองสุก ทองสุกนี่ชื่อเพราะอย่างนี้เป็นชื่อของควายนะคะ
แต่ควายตัวนี้เชื่องมากใครเห็นก็หลงรักไม่เชื่อนะไปดูเลย
นี่นี่นี่หน้าตา รูปพรรณสันฐานรูปร่างหน้าตาของน้องทองสุกนี่แหละจ้ะนะ
เป็นควายที่ตรงตำราโบราณเลยทีเดียว
พาคุณผู้ชมไปที่บ้านเลขที่ สามสิบห้าทับเก้า ค่ะ อยู่ที่หมู่ ห้าตำบลลำไทรอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนี่เอง
นี่ค่ะมาเจอกับคุณลุงสุรสิทธิ์ นะคะอายุห้าสิบหกปี
คุณลุงเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วก็ได้เลี้ยงเจ้าทองสุกด้วย
ทองสุกเป็นควายแคระเพศผู้อายุห้าปี มันก็ดูแข็งแรงดีค่ะ
ที่สำคัญนี้นะมันเป็นขวัญใจของชาวบ้านในหมู่บ้านนี้มากเลยนะ
เพราะอะไรเนี่ยมันเชื่องคุณลุงจะกระโดดขี่หลังมันก็คือแบบอยู่นิ่งสบาย
ใครมาเล่นด้วยก็เล่นให้จับเขาจับหน้าจับหัวได้หมด
มันเชื่องขนาดนี้ผมว่ามันไม่ใช่ควายแล้ว มันน่าจะเป็นหมามีเขาหรือเปล่า มัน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
แล้วคุณสังเกตตรงข้อเท้านะมันจะมีวงแหวนเป็นเหมือนกำไรหุ้มข้อเท้าอีกด้วย
วันนั้นคงจะรับบทหนักเลยนะ ผัดกันขึ้นขี่เลย
รูปลักษณ์ที่สวยงามตรงตำรา
คุณลุงบอกเจ้าทองสุกนี่นะ
เคยให้โชคให้ลาบมาแล้วหลายครั้งด้วย
ตั้งแต่เลี้ยงมันมาเนี่ยเงินทองไม่เคยขัดสนเลยค่ะ
แล้วใครนะอยากจะมาขอซื้อน้องทองสุกนะ
คุณลุงบอกใครจะขาย เออเขาก็รักของเขา ไม่ขายนะ
ดังนั้นนะใครอยากจะไปเรียนรู้ควายไทยควายโบราณ
หรืออยากจะไปเล่นกับน้องทองสุกว่ามันเชื่องจริงไหมนะ
ก็ไปหาคุณลุงสุรสิทธิ์แหล้อมกันได้เลยเนาะก็จะ
ไปทำความรู้จักนี่ไปเล่นกับน้องทองสุกกัน โอ้ควายเขาจะไม่รักไม่หลงได้ไงก็ลุงเล่น
วดให้ทุกวันนี้เลยอะดูขวัญดูขวัญ เป็นขวัญชนกันขวัญหาเงินหาทอง ดูคุณลุงดูรักและเอ็นดูมันมาก

แล้วก็แต่ควายก็ยังเป็นอาหารที่พวกเราบริโภคอยู่เหมือนกัน
เป็นเนื้อควายอย่างนี้นะคะ